คุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
บ้านหลังนี้มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องมาถึงหกคนนะคะ
หกคนเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยเหตุผลต่างนานา
ล่าสุดหลานชายของเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
ก็เกิดอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก
ทีนี้มีร่างทรงมาทักค่ะว่าจะเอาบ้านหรือว่าจะเอาหลานเอาไว้
ให้เลือกเอา มาทักแบบไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลย โอ้โห

ให้ช่างมารื้อบ้านนำบ้านเนี่ยนะคะไปถวายวัดแล้วนะคะ

บ้านเลขที่ เก้าทับสอง หมู่หนึ่ง อยู่ตำบลชอนไพร อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้มีนายสมบูรณ์เพ็งเรืองอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
กำลังให้คนงานเนี่ยช่วยกันเก็บข้าวของทั้งหมดย้ายออกจากบ้านหลังนี้ค่ะ
เพราะเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีอาถรรพ์บางอย่างทำให้เกิดเรื่องร้าย
และหลังจากนี้จะให้ช่างมารื้อออกทั้งหลังเลยนะคะเพื่อนำไปถวายวัดค่ะ
ตาสมบูรณ์ตาเล่าตาเล่าแบบนี้นะคะตาสมบูรณ์เล่าแบบนี้บอกว่า
เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากลูกชายของตาสมบูรณ์ค่ะ
ไปซื้อบ้านหลังนี้มาจากต่างตำบลเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
เจ้าของบ้านและครอบครัวก็อยู่อยู่ดีก็ทยอยเสียชีวิตไปถึงสี่คน
ลูกสาวที่ทำงานอยู่กรุงเทพไม่กล้ากลับมาอยู่ก็เลยขายขายให้ราคาถูก
ขายให้ลูกของลุงเนี่ยลูกของตาสมบูรณ์เนี่ยราคาถูก
จากนั้นตาสมบูรณ์ก็เตือนแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยเตือนแล้วว่าไม่ให้ซื้อ
เพราะว่ากลัวอาถรรพ์แต่ลูกชายไม่เชื่อค่ะ
ทีนี้เมื่อซื้อมาแล้วก็นำมาสร้างสร้างใหม่ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ
ตอนนั้นเนี่ยลูกชายกำลังตีฝาสองแผ่นตีฝาบ้านอยู่นะ
จู่เกิดพลัดตกลงมาแล้วลูกชายของตาสมบูรณ์ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นอีกสองปีเมียของลูกชายก็มาป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปอีกคนค่ะ
และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลานชายที่กำพร้าพ่อแล้วก็แม่เนี่ย
ที่มาประกอบอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างต่อจากพ่อเนี่ยนะคะ
เกิดพลัดตกจากหน้าต่างอีก ขณะที่เขากำลังสร้างบ้านให้กับลูกค้าอืม
ตาสมบูรณ์ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน
เพราะที่ผ่านมาเคยมานอนอยู่ชั้นล่างตกดึกเนี่ยนะได้ยินเสียงกระโดด
แล้วก็เสียงเดินไปเดินมาอยู่ชั้นสองของบ้านเนี่ยชั้นบนเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นบอกว่าไม่มีใครอยู่ข้างบนนะแล้วเสียงเนี่ยไม่รู้มาจากไหน
ก็เลยเชื่อว่าเป็นการกระทำของวิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับแน่นอนค่ะ
ทีนี้เจอร่างทรงพอมาเห็นหน้าเนี่ยก็ทักเลยทันทีเลยนะคะ
ทักตาสมบูรณ์นี่แหละว่าจะเอาบ้านหรือจะเอาหลานไว้

ให้เลือกเอา แล้วก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยมีวิญญาณสิงอยู่ อืม
ร่างทรงยังพูดอีกนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนตายมาแล้วหกศพ
เป็นเจ้าของเก่าเนี่ยสี่ศพและจะเอาชีวิตผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้
ทุกทุกสองปีค่ะ โอ้ได้ยินแบบนี้ ใครจะกล้าอยู่
ตัดสินใจรื้อบ้านเลยค่ะ รื้อบ้านนำบ้านเนี่ยนะคะ
นำไม้ทั้งหมดเนี่ยไปถวายวัดเลยนะคะ ครับ
เขาบอกว่า จะเอาบ้านไว้หรือจะเอาหลานไว้เขาว่า อืมครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาเอาหลาน ก็ ก็ให้วัดมาลื้อไป อืมเอาละ
ในวัดมันเลยไปก็ไปอยู่ในวัดในวัดอยู่กับพระเจ้า ครับ
ตาเคยมานอนบ้านหลังนี้แล้วเจออะไรบ้างเนี่ยตา มันก็ได้ยินแต่เสียง
แต่ไม่เจอตัวเจอแล้วมี เสียงตึงตั้งตึงตั้ง อืม ครับ
ว่าบ้านหลังนี้ก่อนซื้อมาก็มีคนตายแต่ เออมีมีเจ้าของเดิมเขาไปหมด
อืม ตายหมดตายหมดเลย เราเห็นว่าพอสร้างใกล้จะเสร็จ ที่ อืม
เจ้าของก็ อ่าเจ้าของก็มาตบเสียมุมมันน่ะเหลือเหลือสองแผ่น
ที่จะแล้วตีวันนั้นในแล้วสองแผ่นเนี่ย แล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมที่แฟนเขามาเสียชีวิตนะครับตา
อีกสองปี อีกสองปี แล้วล่าสุดนี้ใครเป็นอะไร
นี่มาอีกสองปีก็มาหลานตกหลังคาอีก อืมครับ เนี่ยค่ะ ไล่ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
ทุกๆสองปีเนี่ยตาบอกว่าก็จะ มีคนเสียชีวิตมาต่อเนื่องอะนะ เออ ครับ
ตาบอกยอมรับนะคะว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆที่ทุกสองปีต้องเห็นคนในบ้านทยอยเสียชีวิตไปเรื่อยๆแบบนี้
และร่างทรงที่ทักเรื่องนี้ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจึงมีความเชื่อสนิทใจค่ะว่าบ้านนี้เป็นบ้านผีสิง
ก็เลยให้ช่างเนี่ยมารื้อแล้วก็นำไม้เนี่ยไปถวายวัดน่าจะดีที่สุดแล้วนะคะ อืม